คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐมกันหน่อย
เป็นเหตุการณ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก่อเหตุใช้ไขควง
แทงผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิตคารถเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้สาเหตุเกิดขึ้นเพราะเรื่องของหนี้สิน
คือฝั่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาเอาโฉนดที่ดินไปจำนองกับฝั่งผู้ใหญ่บ้าน
คือฝั่งคนตายเนี่ยนะคะปรากฏว่าตอนแรกตกลงมูลค่าหนี้อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาท
แต่คุยไปคุยมาฝั่งผู้ตายก็คือผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามันไม่ใช่นะมันเก้าแสน
มันเพิ่มขึ้นมาเท่าตัวค่ะสุดท้ายก็เลยทะเลาะกันเนี่ยนะคะก็
แล้วสุดท้ายก็เกิดเหตุสลดนี้ขึ้นค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมพลตำรวจตรีคำรณบุญเลิศ
บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมนะคะพร้อมด้วยพนักงานสอบสวน
สพนครชัยศรีค่ะคุมตัวคนก่อเหตุก็คือนายจรรย์เผือกแตงพันธ์อายุสี่สิบเจ็ดปี
นายจรรย์เป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลบางแก้วฟ้า
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ
ก็นำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมหลังจากที่ไปก่อเหตุใช้ไขควง
แทงกระหน่ำเข้าไปที่ตัวของนายอุทัยอุ่นสกุลอายุห้าสิบสี่ปี
นายอุทัยเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามตำบลบางรกรรมอำเภอบางเลน
จังหวัดนครปฐมเสียชีวิตคารถคือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสดร้อนเมื่อคืนนี้นะคะ
หลังจากที่นำตัวมาสอบปากคำเสร็จสิ้นเนี่ยนะคะก็นำตัวไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพที่รถของผู้ตายซึ่งตลอดการสอบปากคำ
แล้วก็การทำแผนเนี่ยนะคะผู้ต้องหาก็คือนายจรรย์ให้ความร่วมมือกับ
ตำรวจเป็นอย่างดีไม่มีสีหน้าเคร่งเครียด
วิตกกังวลโดยญาติเองก็มารอให้กำลังใจ

ทีนี้จากการสอบสวนนายจรรย์ผู้ต้องหาแล้วก็เป็นคนก่อเหตุ

เมื่อวานเนี่ยสักประมาณ ตอนเย็นหกโมงครึ่งค่ะ
ผู้ตายคือนายอุทัยขับรถมารับที่บ้าน
เพื่อไปเคลียร์เรื่องของหนี้สิน
ที่นายจรรย์ก็คืออดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
โฉนดไปจำนองไว้กับผู้ตาย
เป็นเงินสี่แสนห้าหมื่นบาท
แต่ผู้ตายก็คือผู้ใหญ่บ้านกลับบอกว่ายังติดหนี้อยู่อีกเก้าแสนบาท
ก็เลยทำให้เกิดปากเสียงกันขึ้นในรถ

นายจรรย์ผู้ต้องหาอ้างว่าผู้ตายเนี่ยชักมีดออกมาก่อนนะฮะ
ชักมีดออกมามาแทงที่หัวเข่าของเขา
แล้วก็กัดแขนซ้ายเขาอย่างแรง

เขาก็เลยหยิบไขควงที่วางอยู่หน้ารถของผู้ตาย
มากระหน่ำแทงแบบไม่ยั้งมือเลยนะคะที่สุดแล้วผู้ตายก็แน่นิ่งไป
หลังเกิดเหตุตัวเองรู้สึกผิด
ก็เลยตัดสินใจขับรถกระบะของผู้ตาย
นำศพเข้ามอบตัวกับตำรวจ
แต่ตัวนายจรรย์คนก่อเหตุยืนยันเลย
บอกว่าเขาเองไม่ได้มีเจตนานะ
ไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าผู้ใหญ่บ้านคนนี้นะคะ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำตัวผู้ต้องหา
ไปห้องขังเพื่อรอสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
เบื้องต้นก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาก่อนนำตัวไปฝากขังต่อสาร
จังหวัดนครปฐมในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ทีนี้ญาติของผู้ตายเนี่ยเดินทางมาติดต่อมาติดตามความคืบหน้า
เรื่องของการดำเนินคดีที่สพนครชัยศรี
โดยนางทองอยู่อุ่นสกุลอายุ หกสิบ ปี พี่สาวของผู้ตายบอกแบบนี้
บอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายบอกที่บ้านบอกว่าจะไปทวงถามหนี้สินจากนายจรรย์
ก็เลยขับรถออกจากบ้านไปตั้งแต่สักประมาณหกโมงเย็นของเมื่อวาน
กระทั่งสามทุ่มก็ยังไม่เห็นกลับมาสักที
พยายามที่จะโทรศัพท์ติดต่อสอบถามแต่คนตายไม่รับสาย
แล้วก็ปิดเครื่องในเวลาต่อมาก็ตายแล้วจะรับสายได้ไงนะคะ
กระทั่งมาทราบว่าน้องชายถูกแทงเสียชีวิต
ตอนนั้นพี่สาวบอกว่ารู้สึกตกใจ
ไม่คิดว่านายจรรย์ก็คือลูกหนี้ของน้องชายตัวเองเนี่ย
จะมาทำแบบนี้กับน้องชายเพราะว่ารู้จักกันมาก็เป็นสิบปีแล้วนะคะ
ไม่คิดว่าจะถึงขั้นลงไม้ลงมือเอากันแบบนี้เอาถึงชีวิตนะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลนครปฐมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
จากนั้นก็จะนำร่างไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบางพระ ตำบลบางพระ
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมต่อไปค่ะ